จำเรื่องราวของตัวตึงระยองได้ไหมฮะ
จำได้จำได้พี่นกน้อย
หลังจากนั้นที่เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือ
แล้วพาเขากลับไปอยู่กับแม่ที่ชนบุรี

ปรากฏว่าตอนนี้ออกจากบ้านที่ชนบุรี

ถูกเปิดเผยจากทั้งแม่และน้องสาวของคุณนกน้อยนะครับ
คุณนกน้อยเนี่ยก็คือนางจันทีอายุห้าสิบห้าปีนะฮะแม่
แม่ของนกน้อยตัวตึงหลังจากที่เดินทางไปรับตัว
นกน้อยกลับมาบ้านในพื้นที่ตำบลเกาะจันทร์

คุณแม่ก็ไปรับกลับบ้านเพราะว่าพลัดผ้ากันมานานนะครับ
แล้วก็อย่างที่เห็นว่าพอกลับบ้านเนี่ย
นกน้อยก็ต้องได้รับการบำบัดรักษา
บำบัดทางใจก็คือมีคนในครอบครัวดูแล
บำบัดทางกายกับโรคที่เป็นอยู่ก็คือกินยา
นี่เอาจริงพอหลังจากบำบัดมาตอนแรกเนี่ยสีหน้าสีตา
พี่นกน้อยดูเปลี่ยนไปเลยดูดีนะ

แล้วพอมาอยู่บ้านนะทำอะไรบ้างคุณ

นะคุณนะรีวิวขายของ

เนี่ยฮะแต่งตัวสวยรีวิวขายของ
ตีโป๊ะไปแล้วก็มาขายของนะครับ
แล้วก็หน้าม้าสวยงามผมเผ่าสวยงาม

แต่ปรากฏว่าสิ่งที่คุณนกน้อยเนี่ย

โดยบอกว่าไอ้ค่ารีวิวจริงเธอต้องได้เป็นแสน

แต่แม่แบ่งให้แค่หลักพัน

เออทำไมแม่แบ่งให้แค่หลักพัน เออ
หาว่าแม่โกงค่ารีวิว
หลังจากนั้นเริ่มพูดมึงพูดกูกับแม่และคนในครอบครัว
และพอให้กินยานะไม่รู้ว่าคุณนกน้อยเนี่ย
อาจจะกินอยู่นะแล้วเอาไปคายทิ้งหรือเปล่า
ก็เลยมีอาการที่แปลกไปในระยะหลัง
และสุดท้ายก็หนีออกจากบ้านที่ชนบุรีอีกแล้วนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปที่บ้านพักนะฮะ

ซึ่งเป็นบ้านของคุณแม่ของคุณนกน้อยเนี่ยนะฮะ
พูดคุยกับนางจันทีถิ่นกำแพงอายุ
ห้าสิบหกปีแม่ของคุณนกน้อย
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้พาลูกไปบำบัด

หลังจากที่เป็นข่าวใหญ่ข่าวโตคราวก่อนนะครับ

หวาดระแวงคนในบ้านว่าจะขโมยเงิน
ก่อนหน้านี้ได้เงินมาจากการจ้างรีวิวสินค้า สองพันห้าร้อย บาท

ส่วนอีก๑๕๐๐บาทแม่ก็เก็บไว้
ซื้ออาหารของใช้ในบ้านเลยใช่ไหม
แต่ตัวของนกน้อยลูกฉันเนี่ย
คิดว่าได้ค่าจ้างเป็นหลักแสน
และคิดไปว่าคนในบ้านขโมยเงินของเขา
ช่วงที่มาอยู่บ้านมักจะพูดว่าอยากไปอยู่ระยองตลอดเลย

ไปเที่ยวกับนายประสิทธิ์ลิ้นสื่อลิ้นสื่อวิญญาณนะฮะ
ก็หนีไประหว่างทาง
นั่นคือวันสุดท้ายที่ออกจากบ้านไปแล้วหายไปเลย

ที่นกน้อยหนีไปเพราะโมโหที่นายประสิทธิ
ห้ามไม่ให้กินเหล้าแต่นายประสิทธิ์ก็พามาส่งบ้านตอนตีหนึ่ง

ต่อมาเวลา สิบเอ็ด โมงเช้าของวันวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะฮะ
ปรากฏว่านกน้อยทะเลาะกับแม่

น่าจะไปใช้ชีวิตอยู่ที่ระยอง
เห็นเขาบอกเขาจะไปอยู่กับคนที่นับถือ

ตีกลองหากินเหมือนเดิมนะครับ
ทีนี้ทางแม่บอกก็ไม่รู้ว่าจะยังไงดี

เพราะลูกอารมณ์ร้ายกลัวว่าจะทำร้ายคนในบ้าน
อยากให้เจ้าหน้าที่รับไปรักษาตัว
ให้หายขาดหน่อยเพราะตอนนี้กลัวนะฮะ
เขาโมโหไร้สาระนี่ไม่สมควรที่จะโม
แต่เขาก็โมโหเพราะเพราะว่ารู้เขาไปทำอะไรมา

ล่าสุดไปออกคลิปกับ พี่ที่ว่าประเสริฐที่ว่าลิ้นจิตสัมผัสนะครับ

คนนี้เขาบอกว่าไอ้นกไปอารวาสเขา

พอหลังจากนั้นนะครับเขาหนีไปตอนไหนครับคุณแม่

พอพี่สาวกลับมาจากบำบัดเนี่ยงานรีวิวเข้ามาแบบแน่นเลยค่ะ
เข้ามาเยอะจริงดังจริง

แต่ก็จะมีอารมณ์ฉุนเฉียวบ้างแต่ก็ไม่เยอะ
จนกระทั่งถามว่าจุดเปลี่ยนเรื่องนี้มันอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงที่มาคลุกคลีกับนายประเสริฐ
นายประเสริฐเน็ตไอดอลลิ้นตะวัดสัมผัสวิญญาณนี้นั่นแหละ

คืนวันที่สิบเอ็ดได้พาออกไปข้างนอก
นะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าโมโหอะไรกันนะฮะ
โมโหที่นายประเสริฐไม่ให้กินเหล้า
นกน้อยเขาเลยโกรธประเสริฐด้วยเหมือนกัน
ทีนี้ทีนี้คุณที่บอกว่าเปลี่ยนไปเนี่ยคืออารมณ์รุนแรงขึ้นนะ

หวาดระแวงคนในบ้านเข้าใจผิดอันนี้สำคัญเลยนะ
เข้าใจว่าได้ค่าตัวจากการรีวิวเป็นหลักแสน

ยันนะ ค่ะ
เขาหนีออกไปเองเขาไปเอาไอ้เนี่ย
ไอ้เสื้อผ้าที่เขาไปซักไว้ไปปั่นเครื่อง
เขาไปซื้อกระเป๋าร้านร้านเนี่ยร้านทุกอย่างยี่สิบเนี่ยแล้วเขาก็เอาผ้าที่เปียกเปียกนี่แหละใส่ถุงไป ใช่ ไปเลย

เห็นบอกหลังอาการเริ่มรุนแรงขึ้น ใช่
ใช่ ถ้ารักษาแล้วถ้าเกิดเขาดีขึ้นจริงแล้ว
แล้วเขากลับมาอย่างนี้ก็ต้อนรับทุกคน นะฮะ
ก็คือตอนนี้แหละฮะที่บ้านก็เป็นห่วงนะ
แต่ว่าอยากให้ได้รับการรักษาอยู่

ที่บ้านก็พยายามที่จะตามหากันอยู่นะคุณนะ
แต่ก็เป็นห่วงนะแม่เป็นห่วงลูก
ส่วนน้องสาวคนนี้ก็เป็นห่วงพี่สาวนะฮะ